ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมและคุณสุภาษาจำได้เมื่อ ห้า ปีก่อน
เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นที่ญี่ปุ่น
ส่งผลให้เกิดซึนามิครั้งใหญ่เหมือนกัน

แล้วก็ส่งผลกระทบกับประชาชนจำนวนมากครับ
ล่าสุดตอนนี้ประชาชนชาวญี่ปุ่นที่ประสบภัยนั้น
ยังคงรอบ้านหลังใหม่ที่ยังคงสร้างไม่เสร็จอยู่ครับ

เหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เก้าจุดศูนย์ นะครับที่ญี่ปุ่น
เหตุเกิดวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
ซึ่งทำให้เกิดซึนามิซัดเข้าชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ
และยังทำให้เกิดผลกระทบอื่นตามมา
เช่นเหตุการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในเมืองฟูกูชิมะนะครับ
มีกำลังตรังสีรั่วไหล
โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติของญี่ปุ่นก็เปิดเผยว่า
ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นครั้งนั้น
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คนใน สิบสอง จังหวัด
และยังคงสูญหายถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คนใน หก จังหวัดครับ
ที่เมืองมินามิซันริคุ
มีผู้ไปสวดมนต์ให้กับพนักงานของศูนย์ป้องกันภัยพิบัติท้องถิ่น สี่สิบสาม คนที่เสียชีวิต
ขณะที่สภาพบ้านเรือนส่วนใหญ่ยังคงรกร้าง
เพราะประชาชนที่มีชีวิตรอดได้ย้ายไปที่อื่นไกลออกไป
เพราะหวั่นว่าอาจจะเกิดซึนามิซ้ำรอยขึ้นอีกครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้นายทาเคกิทัศโยชินะครับรัฐมนตรีกระทรวงการเคหะของญี่ปุ่น
ก็ระบุว่าโครงการก่อสร้างและฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยพิบัติระยะเวลา สิบ ปี
จะแล้วเสร็จในอีกห้าปีข้างหน้า
ตอนนี้ดำเนินการล่าช้าผ่านไปแล้ว ห้า ปี สำเร็จเสร็จไปเพียงร้อยละสี่สิบห้า เท่านั้นครับ
ส่วนการปรับปรุงที่ดินสำเร็จเพียงร้อยละ
ส่วนการฟื้นฟูพื้นที่ชายฝั่งใน สิบห้า เมืองสำเร็จไปเพียงร้อยละ ยี่สิบ เท่านั้นครับ